นอกจากประเด็นทางด้านการเมืองที่ทำให้นายกรัฐมนตรีหงุดหงิด

ก็คือกรณีที่แท็กซี่ไปโกงค่าโดยสาร

บาทจากสนามบินดอนเมืองไปศรีนคริน

สั่งการให้กระทรวงคมนาคมไปดูแลเรื่องนี้แล้วค่ะ
โดยพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าคอสชก็มีการกล่าวถึงกรณีที่แท็กซี่
เรียกเก็บค่าโดยสารจากผู้โดยสารในอัตราที่แพงกว่าความเป็นจริง
ระหว่างเป็นประธานการประชุมคณะหัวหน้าส่วนราชการกระทรวง
หรือเทียบเท่าที่กระทรวงพาณิชย์นะคะโดยบอกว่าเห็นข่าวแล้วรู้สึกโมโห
จึงได้สั่งการให้กระทรวงคมนาคมไปติดตามแล้วก็ดูแลเรื่องนี้แล้วค่ะ
โดยก่อนหน้านี้นะคะในโลกออนไลน์ก็ได้มีการแชร์คลิปของผู้โดยสารคนหนึ่ง
ที่ถูกนายเด่นชัยเทียบทัศน์คนขับรถแท็กซี่โกงราคา
โดยคิดราคาค่าโดยสารจากสนามบินดอนเมืองไปโรงแรมย่านศรีนครินทร์จำนวน เก้าร้อย บาท
และยังพยายามที่จะทำร้ายร่างกายอีกด้วยนะคะ
โดยเรื่องนี้ค่ะกองตรวจการขนส่งทางบกได้เปรียบเทียบปรับในข้อหา
เรียกเก็บค่าโดยสารเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
และแสดงกริยาวาจาไม่สุภาพเป็นเงิน สองพัน บาท
แล้วก็รวมถึงพักใช้ใบอนุญาตขับรถเป็นเวลาสามเดือนอีกด้วยนะคะ
พร้อมทั้งส่งเข้าอบรมการให้บริการที่ดี
ส่งประวัติเข้าศูนย์ประวัติผู้ขับรถ
หากพบว่ากระทำผิดซ้ำก็จะมีการเพิกถอนใบอนุญาตขับรถทันทีค่ะ